คุณผู้ชมครับมาติดตามเหตุรุนแรง
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้กันบ้าง

เพราะว่าเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธสงคราม
ยิงถล่มจุดตรวจทำให้มีผู้เสียชีวิตตอนนี้ สิบห้า ศพแล้วนะครับ
แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกห้าราย
นอกจากนี้นะครับคนร้ายยังเผายางรถยนต์ป่วนเมือง
และวางระเบิดดักสังหารเจ้าหน้าที่
ขณะที่เจ้าหน้าที่นำกำลังออกติดตามกลุ่มคนร้าย

คาดว่าคนร้ายก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ

ได้รับแจ้งเหตุคนร้ายใช้อาวุธสงคราม

ก็คือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
ที่บ้านทุ่งสะดาวหมู่ห้าตำบลลำพญา

ทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต สิบห้า ศพ

มีการรายงานยอดออกมาเรื่อยนะ
เมื่อคืนยอดผู้เสียชีวิตยังไม่ถึงสิบห้าเลย
ตอนนี้ล่าสุดคือ สิบห้า ศพแล้วนะครับ
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า ราย
โดยคนร้ายยังได้เข้าไปปล้นปืนของเจ้าหน้าที่

แล้วก็ปืนพกสั้นอีกห้ากระบอกนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าไปนำตัวผู้บาดเจ็บ

โรยเอาไว้บนถนนสายลำพญาลำใหม่
ทำให้รถนั้นยางแตกเสียหายหลายคัน
เข้าถึงจุดเกิดเหตุไม่ได้นะครับ

ด้วยการเผายางรถยนต์บนถนน สี่ศูนย์เก้า สายลำใหม่นาประดู่
แล้วก็ยังวางระเบิดที่บริเวณเสาไฟฟ้า

เพื่อหวังจะลอบสังหารเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าเก็บกู้แล้วก็ทำลายวัตถุระเบิดเป็นที่เรียบร้อย
ต่อมาพลตำรวจตรีปียวัตรเฉลิมศรี
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
นำกำลังสามฝ่ายคือทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที
พบว่าโดยรอบนั้นเป็นสวนยางพารารกทึบ
พบบังเกอร์ที่เป็นที่ตั้งฐานจุดตรวจ
หลังคาสังกษีถูกกระสุนปืนยิงเป็นรูพุนเลยนะครับ
แล้วก็ปืนลูกซองตกอยู่นับร้อยปลอก
ก็คือคนร้ายมาด้วยอาวุธเต็มมือเลย
แล้วก็บริเวณรอบฐานยังพบรอยเลือด

พร้อมได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ออกไล่ล่าตัวคนร้าย

นะครับ นายอาหาหมัดรัตนตันยู
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่ภายในฐาน

และคนร้ายได้ยิงถล่มเข้ามาที่ฐานทันที
ถูกเพื่อนซึ่งเป็นชุดชรบล้มไปหลายคน
ตัวเขาเองก็ใช้ปืนยิงตอบโต้นะครับ
และตัวเขาก็ถูกยิงบาดเจ็บเล็กน้อย
คนร้ายยังยิงมาไม่หยุด
จึงต้องแกล้งนอนนิ่งๆ แล้วคนร้ายก็เข้ามาบรื้อค้นทรัพย์สิน แล้วก็ปล้นปืนของเจ้าหน้าที่ไปครับ ด้านของนายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่า
การจังหวัดยาลาตอนนี้ได้เรียกประชุมเจ้าหน้าที่สามฝ่าย
เพื่อติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยาลานะครับ
ได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และสั่งการให้เจ้าหน้าที่เยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ยาลาก็ทำงานเต็มที่
ในการที่จะจับกลุ่มคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดนะครับ